คุณผู้ชมคะวันนี้นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไปดูความเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่บริเวณท้องสนามหลวง
พอประชาชนเห็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยบางคนถึงกับโผล่เข้ากอด
แล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางติดตามและรับฟังรายงานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
และกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
จากพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกในการประสานการปฏิบัติงาน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานเพื่อดูแลความเรียบร้อย
และความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่
โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี มีการประสานงานเป็นที่น่าพอใจ
และขอบคุณเจ้าหน้าที่และประชาชนทุกคน
จากนั้นได้เดินเยี่ยมชมพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ
ที่มาอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนด้วยนะคะ
อาทิ สำนักอนามัย กรุงเทพมหานคร กองประชาสัมพันธ์ และกองอำนวยการกองทัพบก
จนมาถึงบริเวณหน้าวัดมหาธาตุ
ประชาชนที่รอร่วมแสดงความอาลัยได้โผล่เข้ากอดท่านนายกนะคะ
แล้วก็ร้องไห้บอกให้นายกสู้และให้กำลังใจว่าให้อยู่ทำงานต่อ
ซึ่งท่านนายกก็ได้กล่าวปลอบใจประชาชนว่าให้ช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมืองเพราะอยู่อีกปีเดียว
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวว่านายกรัฐมนตรีได้ย้ำในที่ประชุมให้ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างดีที่สุด
รวมถึงได้ฝากให้ส่วนท้องถิ่นประสานและแจ้งช่องทางการเดินทางของประชาชน
ที่ต้องการจะเดินทางมาแสดงความอาลัย
ส่วนภาพรวมการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั้น
นายกรัฐมนตรีพอใจและขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ช่วยกันจนทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายค่ะ
ขณะที่พลเอกเฉลิมชัยบอกว่าไม่เป็นห่วงเรื่องของมิจฉาชีพนะคะที่จะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในช่วงนี้
เพราะคงไม่มีใครใช้สถานการณ์แบบนี้ซ้ำเติมคนไทยด้วยกันเอง
แต่สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้คือปัญหาการจราจร ซึ่งมอบหมายให้กองทัพภาคที่หนึ่งตั้งกองอำนวยการร่วมที่ท้องสนามหลวงประสานงานกับตำรวจจัดระเบียบการจราจร
พบว่าสองวันที่ผ่านมาทุกอย่างดีขึ้นค่ะพร้อมกันนี้ก็ขอให้ประชาชนเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยปลอดภัยเป็นอันดับแรก
ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนบางคนไม่พอใจได้
ผู้บัญชาการทหารบกยังกล่าวถึงการใช้มาตรการทางสังคม
กดดันคนที่แต่งกายและแสดงออกไม่เหมาะสมว่า

ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วว่าทุกคนมีความจงรักภักดี
มีความรักและอาลัยอาวร
แต่สภาพความพร้อมของทุกคนอาจไม่เท่ากัน
ขอให้ทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกัน

เพราะประเทศชาติต้องการความสงบเรียบร้อย
ความราบรื่นไม่อยากให้จุดเล็กเพียงจุดเดียว
ปมด่างให้เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ